ช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามความคืบหน้าค

ไปทำลายข้าวของของเพื่อนบ้านเนี่ยนะ
ก็ไปชิงปืนของอศเกาะจันทร์

เมืองแปดริ้วมีการสั่งเจ้าหน้าที่ปูพรม
เดินค้นหาตลอดทั้งคืนตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้เนี่ยยังไม่เจอคนที่เกาะเหตุเลยนะคะ
ความคืบหน้ากรณีนายอนนท์สินทรัพย์อายุ สี่สิบห้า ปีชายคุ้มคลั่งก่อเหตุไปทำลายข้าวของเพื่อนบ้านแล้วก็ชิงปืนพกของเจ้าหน้าที่อาสารักษาดินแดนที่อำเภอเกาะจันทร์จังหวัดชลบุรี
แล้วก็หลบหนีไปกบดานที่บ้านลูกสาว อยู่ในพื้นที่บ้านเขาสะท้อนที่ตำบลหนองไม้แก่นอำเภอแปลงยาวฉะเชิงเทราเมื่อวานนี้
แล้วก็มีการปิดล้อมหน่วยปฏิบัติการพิเศษภูธรฉะเชิงเทราแต่เนื่องจากว่าเป็นเวลาค่ำคืนดึกดื่นแล้วอะค่ะ
สภาพแวดล้อมก็ปิดด้วยเป็นป่าด้วย เจ้าหน้าที่เขาก็มีการถอนกำลัง แล้วก็นำกุญแจไปล็อกประตูบ้านเอาไว้ชั่วคราวไปก่อน
กระทั่งตอนกลางดึกที่ผ่านมาเนี่ยนะคะนายอนนท์ตัดสินใจพังหน้าต่างค่ะ
แล้วก็วิ่งหนีออกไปในป่าไปในสวนยางพาราแต่ด้วยความมืดประกอบกับนายอานนท์ก็มีปืนติดตัวอยู่ด้วยนะคะ
ก็เลยทำให้ตำรวจเนี่ยไม่สามารถติดตามจับกุมตัวได้ ไปดูภาพที่เจ้าหน้าที่เขาตามไปจับตัวแล้วก็เกลี้ยกล่อม
บางช่วงบางตอนกันหน่อยนะคะ
อันนี้เป็นภาพตั้งแต่เมื่อคืนกระทั่งผ่านมาช่วงสายของวันนี้
พันตำรวจเอกเกรียงไกรบุญซ้อนนะคะ

ลงพื้นที่ไปกดดันไปตามหาคนร้ายนะคะ
รวมถึงอาวุธปืนที่คนร้ายเนี่ยขโมยไปด้วยทีนี้เจ้าหน้าที่มีการวางกำลังเดินเท้า
ในรัศมีวงกลมรอบบ้านห้ากิโลเมตร
จนสุดแนวป่าเลยค่ะเชื่อว่าคนร้ายก็น่าจะโยนปืนทิ้งเอาไว้ในสวนยางพารานั่นแหละ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็ไม่พบปืนคนร้ายก็ไม่เจอตัว
คาดว่าจะใช้วิธีเดินเท้านะคะลัดเลาะเข้าไปในป่าไปหาที่พัก
ก็มีการจัดชุดพื้นที่ติดตามไปที่บ้านญาติของคนร้ายในหมู่บ้านด้วยนะคะ
ที่อยู่ในพื้นที่อำเภอท่าตะเกียบรวมถึงในจังหวัดชนบุรีด้วย
ส่วนทางด้านของนางสายฝนแช่มชองค่ะเป็นแม่สามีของลูกสาวนายอนนท์ บอกนะคะ ผมว่า เพื่อนบ้านดีกว่า
ว่าตอนนี้ทุกคนก็เป็น ห่วงนาย อานนท์ ว่าจะ เกิดเรื่องไม่ดี นะครับช่อง ที่ช่องเจ็ดบอกว่า
กลัวว่าจะเป็นอันตรายเวลาใช้ชีวิตอยู่ในป่า
ก็ภาวนาขอให้นายอานนท์ไม่คิดสั้นตัดสินใจนำปืนมาคืนเจ้าหน้าที่
เรื่องทั้งหมดจะได้จบลงนะคะ
เราก็คิดว่าถ้าเขายอมเอาปืนคืนมันก็เรื่องมันก็จบเขาก็ไม่มีอะไรนะ
แต่เขาก็เขาก็กลัว อืมกลัวจับเขา เอาจริงๆแหละ
ไล่ล่ากดดันขนาดนี้ตอนนี้เองเนี่ย
ก็ยังไม่เจอตัวคนร้ายอะค่ะแต่ว่าเจ้าหน้าที่เองก็
ก็อยากฝากไปถึงนายอานนท์เนี่ยนะคะก็อยากให้ออกมา
มอบตัวกับเจ้าหน้าที่โดยเร็วเพื่อตัวของนายอานนท์เองเนี่ยนะคะ